เขาบอกว่าสามเบรกผ่านมาเธอเครียดเป็นเพราะอะไร
เนี่ยมีคนส่งมาบอกพี่หนุ่มขมวดคิ้วตลอดเลยดูคลิป
ไม่ได้เครียดแต่เหนื่อย

วันนี้เหนื่อยวันนี้เหนื่อยก็เลย อะไรอร่อยอร่อย
โทษคุณผู้ชมด้วยนะวันนี้แบบ เหนื่อยจริง แล้วนอนก็กิน

ก็กินยานอนหลับแล้วหลับป๊อกไปเลยเธอ

แล้วก็ไปทำงานแล้วก็แบบเจอแบบเรื่อง
แบบอะไรอย่างเงี้ยทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย

ตอนกลางวันเมื่อกี้ก็ทำงานต่อประชุมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็โหมันเหนื่อยเหนื่อยมากเลย
แต่มันนี่ไหมพี่หลังจากเมื่อวานรู้สึกกดดัน
วันนี้รู้สึกนี่ไหมขึ้นไหมคะ เอ่อมัน วันนี้รู้สึกแบบเหมือนยกเหมือนเบาขึ้นนิดนึงไหมหรือว่า ก็ก็ก็รู้สึกว่าเออมันมันก็ผ่านไปแล้วเรื่องเนี้ยคือสำหรับพี่นะก็ผ่าน
ต้องไปเจอเคสเคสใหม่อย่างเงี้ย แล้วมันเหมือนกับคือมันเหนื่อยตรงไหนมันเหนื่อยตรงที่ว่าในหนึ่งอาทิตย์น่ะเราอะ ต้องรับฟังเรื่องของแต่ละคนน่ะ ว่ามีอะไรบ้าง คนนี้ถูกสาดน้ำกรดคนนี้โดนคนนี้แทงตายคนนี้โดนคนนี้ยิงคนนี้โดนโกงเรื่อง ฟอเร็กซ์ คนนี้ไม่ได้โใช่ค่ะ อืม กงเรื่อง ฟอเร็กซ์ คนนี้เอ่อโดนข่มขืนคนนี้โดน
วิธีการแบบรับแล้วระบายออกรับฟังปัญหาของคน
แต่พี่รับฟังปัญหาของคนเดือนนึงอะพี่ทำยี่สิบสองเทปอะ
ี่สิบสองเคสและยี่สิบสองเคสเนี้ยในแต่ละเคสก็จะแตกหน่อออกมาอีกว่า
คนนี้ฝั่งนี้คนนี้ฝั่งนี้ พี่จะต้องฟังเรื่องของแต่ละคน หนักทุกเรื่องด้วย
ทุกทุกวันแบบเนี้ย คือสมองพี่ตัวเนี้ยเชื่อตัวเนี้ยที่ตรงเนี้ย
พี่ปวดหมดเลยตอนเนี้ย เออมันปวดมากเลยเดี๋ยวพี่ต้องกินยาเนี่ย เนาะ
มันเครียดอะแม่มดแม่มดหนึ่งเห็นน้องแม่มดก็จะจัดการความเครียดได้
เออพี่มดมีวิธีจัดการความเครียดยังไงคะ พี่ไม่เครียดพี่ไม่เอาอะไรเข้าหัว
แต่ก็เครียดนั่นแหละเวลาเขาบอกนะฉันบอกว่าเวลาเครียดเหรอ
แต่ฉันไม่ทำรายการทอล์กอย่างเขาไง ไม่แต่สมมติถ้าแบบเวลามีเรื่องเครียดอย่างเงี้ยพี่มดพี่มดคลายเครียดยังไงทำยังไงให้ตัวเองหายเครียดอะ เวลาเอาง่ายๆเวลาโดนทัวร์ลงอย่างเงี้ยพี่มดทำไงให้ หายเครียด ฉันอ่านหมด ฉันอ่านหมดทุกคอมเมนต์
มันไม่ยิ่งเครียดเหรอคะก็ก็ให้ทำไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วอะนี่แต่ก็ต้องอ่านอะเดี๋ยวก็เช้า
คนส่งกำลังใจให้พี่หนุ่มเยอะเลย